เกิดอะไรเขาบอกว่าคุณบุ๋มบอกอย่างนี้
มีข้อตกลงรายละเอียดอีกหลายต่อหลายอย่าง
ที่นางเอกจอมแบ๊วของเราพูดไม่หมด
แต่คราวนี้ไปฟังซื้อเจ๊สั่งลุยว่าพูดแบบนี้

สื่อเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดาประกาศชัดผ่านรายการข่าวใส่ไข่

ว่าแม้นางเอกสาวรุ่นน้องเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
จะยอมจ่ายเงินจำนวน สาม ล้านบาทให้เธอ
เพื่อเป็นการยุติความบาดม้างทางธุรกิจ
ตามที่ได้ลั่นวาจากลางวงแถลงข่าวนั้น
แต่เรื่องนี้คงจะไม่จบลงง่ายค่ะ
เพราะว่าแท้จริงแล้วนั้นมีรายละเอียดที่นางเอกสาวหน้าแบ๊ว

ทำให้มีความเข้าใจไม่ตรงกันหลายอย่าง
โดยบุ๋มปนัดดาเผยว่าในเงื่อนไขการจ่ายเงินสามล้านนั้น
ยังมีข้อแม้บางข้อที่ยังต้องตกลงกัน
ซึ่งในขณะนี้เธอก็ให้ทนายนั้นเป็นผู้เจรจาค่ะ
พร้อมกับขอต่อเวลาในการย้ายออกไปอีกสักระยะ
และอยากจะให้ฝ่ายสาวเจนนี่นั้นช่วยเห็นใจเธอด้วยค่ะ
เขาเสนอมาที่สามล้านก็จริง

ทำไมยังต้องคุยกันต่อ

พี่ว่าอีกหลายจุดที่น้องเขาอาจจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อน

มันเข้าใจกันไปแบบคนละเรื่องแล้ว

แล้วเรายังอยากจะเก็บความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้

มีการเปิดคลาสที่เหมือนกันทำทำซ้อน
ถึงให้เขาไปดูบุ๋มว่าดูเองดีกว่า
ลำดับขั้นตอนความเป็นมามันเป็นอย่างไร
เราก่อสร้างมาตั้งแต่แรกนะคะ

เพียงแต่ว่าการถอยของเราเนี่ยเหมือนไม่เหมือนก็มาดู
อะไรอย่างนี้แต่เพียงว่าการไม่คุยกันมากกว่า

เพียงแต่ว่านั้นอันนั้นเขาไม่จ่ายกันเอง
พี่อยากจะจบเรื่องทุกเรื่องให้ง่ายที่สุดนะคะ

แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่พี่ขออย่างเดียวขอความเห็นใจ
จากทางนั้นว่าเรารู้
ขอใช้คำพูดเดิมที่ส่งข้อความให้กับน้อง

น้องให้ออกเพียงสามเดือนพี่พี่ทำไม่ทัน
ถ้ามีที่ใหม่พรุ่งนี้พี่ก็ย้ายออกให้ได้
แต่เพียงแต่นะหนึ่งลูกค้านะคะ

สองของอุปกรณ์ลงไปสิบล้านจะเสียหายค่ะ

คือพร้อมเมื่อไหร่พี่อ๋องแน่นอน